ไปหาแนวทางแล้วรื้อวิชาคณิตศาสตร์กันหน่อยดีกว่า

ที่คุณชี้เนี่ยบอกเลยว่ามาเต็มแน่นอน
แต่เดี๋ยวจะพาไปดูก่อนว่า
จอมปลวกนี้มันแปลกแต่จริง
มาค่ะคุณผู้ชมมาค่ะ
เดี๋ยวขวัญจะพาไปที่นี่ค่ะ
ที่อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ค่ะ
ที่สำนักฤษีตาไฟสมิงพรายอยู่ริมถนนสายเขาพนมทุ่งใหญ่นะคะ

ขอโชคลาภจากจอมปลวกใหญ่จริงนะคะ
เขาบอกว่าจอมปลวกนี้ให้โชคกับชาวบ้านมาหลายงวดแล้วค่ะ
คุณทักษินาศรีปัญญาเป็นร่างทรงของปู่เจ้าสมิงพรายเล่าแบบนี้ว่า
ปลวกนี้ชาวบ้านเขาจะเรียกกันเลยว่าปลวกหมูสีสามพี่น้อง
เพราะลักษณะของมันจะอยู่ใต้ฐานปูนของลานเทปาล์มแบบนี้

ยอดของจอมปลวกจะมีรูปร่างคล้ายกับเสียนของพญานาค
งวดนี้ชาวบ้านเห็นตัวเลขโผล่มาที่ฐาน
เลขอะไรคะขอดูใกล้ๆถ้าคุณไม่เห็น
ขวัญบอกเลย เขาบอกเจ็ด ไหนอะ
คุณเห็นไหมคุณเห็นไหม ดิฉันเชื่อว่าคุณไม่เห็นแน่นอนค่ะนะคะ
คุณทักษิณาบอกแบบนี้ว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ของพ่อมานานหลายสิบปี

เคยมีนักธุรกิจมาขอเช่าที่นะคะ

เปิดได้ไม่นานต้องปิดกิจการลง

แต่เปิดไม่ได้อีกเปิดไปก็เลิกกิจการปิดไปอีก

สุดท้ายมาพบว่าตรงนี้เป็นที่อาถรรพ์
มีพ่อปู่เสือเจ้าสมิงพรายสถิตอยู่

จนเธอต้องเปิดเป็นสำนักลือสีขึ้นมา
อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อด้วยนะคะ

เขาจัดพิธีบวงสวงท้าเวสวัน

อาการสั่นงแบบนี้

อยู่ดีก็เกิดอาการสั่นไปทั้งตัว

ลงไปนั่งคุกเขาร่ายรำกลางงานพิธี
สวงเบิกเนธท้าเวสวันสององค์

ดังสนั่นหวั่นไหวแล้วก็ประชาชนตกออกตกใจ

เงียบลงพิธีบวงสวงเสร็จสิ้นค่ะ

วิ่งกรูไปดูเลขหางประทัดคุณผู้ชมค่ะ

อยู่บนต้นไม้สูงหนุนสูงประมาณห้าเมตรนะคะ

คุณผู้ชมปีนขึ้นไปบนต้นไม้อย่างว่องวัยนี่

เอามาให้ผู้คนที่รอเสี่ยงโชคดู
บอกเลยว่ามีเลขสองหกห้าเจ็ดสาม สองหกห้าแล้วก็เลขเจ็ดสามหลังจากนั้นค่ะนักเสี่ยงโชคบางคนก็ไปมุงดูขันน้ำมนต์
ขันพิธีมีอะไรบ้างเห็นเป็นเลขอะไรสุดแท้แล้ว
แต่สายตาคุณก็แล้วกันคุณเห็นเป็นเลขอะไรบ้างคะพี่กอ

ดิฉันเห็นมันเป็นกระจายกันหมดเลยกระจายไม่ออกว่าเป็นตัวเลขอะไรเลย อีกสักพักหนึ่งมันจะหมุน
มารวมกัน เออแล้ว ก็จับกันเป็นตัวเลข เออเริ่มเป็นเลขหกแล้ว เริ่มเป็นเลข ศูนย์แล้วเออื นะ เริ่มเป็นเลขแปดแล้วอะ อ๋อเหรอ คะ อ๋อค่ะค่ะ อัน นี้อันนี้จาก ประสบการณ์ ล้วนๆนะ อ ม นะ เอออะอะอะ แล้ว แต่ รอ อีกสักพัก ดิฉันว่ามาทั้ง
ใช้วิจารณญาณเอาคุณผู้ชมเอาไปต่อกันที่อุดรธานียังอยู่ที่เรื่องของการบวงสวง
ท้าวเวสสุวรรณกันคุณผู้ชมครับ ไปที่วัดป่าศรีสุธาทิพย์บ้านหนองเม็กนะฮะที่อำเภอหนองหานอุดรธานีเมื่อวานนี้ครับ
คึกคักมากเลยชาวบ้านเขาก็ไปร่วมพิธีบวงสวงรูปปั้นทาเวสุ
คำวันสาซึ่งอยู่ประจำที่เกาะคำชโนธก็มีการเข้าไปทำพิธีครับ
ในการบวงสวงครั้งนี้พอทำพิธีเสร็จนะฮะ
มีการจุดประทัดเสี่ยงทายแน่นอนนะครับก็ไปดูเลขปลายประทัด
เอาไปเสี่ยงโชคกันหน่อยมีสองชุดด้วยกัน
คุณผู้ชมเห็นชัดเจนแล้วเนอะนะครับเอาส่วนใครที่อยากได้เลขเพิ่ม
ก็ไปส่องขันน้ำมนต์โอ้โหชัดขนาดนี้แล้ว
อ้าวไปดูกะอะไรอ่ะอะไรอ่ะสามแปดปะใช่ไหมล่ะ
หรืออย่างไรอะมันมันห้ามัน ห้าห้าเหรอ
สี่อะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะดูเอาละกันครับเอาไปต่อที่วัดเขาพระทอง
อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับชาวบ้านไปขอพรหลวงพ่อองค์ใหญ่
แล้วก็ทาเวสุวรรณรวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างในวัดกันจำนวนมากเนอะ
ถือว่าเป็นการขึ้นปีใหม่ไทยด้วยขณะที่นางสุนีพร้อมสามีกับลูกนะฮะ
นำเครื่องเส้นไหว้มาไหว้หลวงพ่อองค์ใหญ่ครับเนื่องจากว่าสมหวังตามที่ได้มีการบนบานสารกล่าวเอาไว้นะฮะ
ที่ขอให้ลูกชายจับได้ใบดำในการเกณฑ์ทหารก็เลยพาครอบครัวมาแก้บนแล้วก็ทิ้งท้ายด้วยการจุดประทัดครับ
หวังจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายแล้วก็ไปดูเลขปลายประทัดนั้นลูกชายเป็นคนจุดนั่นแหละ
ไหนก็ได้ใบดำแล้วเอามาดูเลขปลายประทัดซะหน่อยนี่ก็ได้แบบนี้นะครับ
อะจากของคุณเนี่ยนครศรีธรรมราชค่ะ พาไปต่อที่สมุทรสงครามก็แล้วกัน
คุณผู้ชมตามขวัญมาพาไปที่วัดจุลามณีอำเภออัมพวาค่ะ
ชาวบ้านแล้วก็เหล่าบรรดาลูกศิษย์วัดไปร่วมกันจัดพิธีส่งน้ำหุ่นขี้พึ่ง
ของหลวงพ่อเนื่องโกวิโทท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสนะคะ
ซึ่งก็มีการแห่รอบโบสถ์ถึงสามรอบแล้วนำกลับมาประดิษฐานที่บริเวณหน้าศาลา
ให้ญาติโยมได้ส่งน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลในวันปีใหม่ไทยหลายคนไม่พลาดส่องหาเลขเด็ดค่ะ
เอาไปเสี่ยงโชคแล้วเขาบอกว่าเลขมงคลครั้งนี้แปลกอย่างหนึ่งนะ
เป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อเนื่องด้วยมีเลขอายุที่ท่านมรณภาพคือเจ็ดสิบเก้าปี
เก้าเดือนสิบสามวันและท่านมรณภาพมาแล้วสามสิบหกปี
ถ้าเกิดว่าพูดถึงเลขอายุของท่านถึงปัจจุบันถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่
จะเป็นอายุ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีค่ะ อะ เอาไปกันเองก็แล้วกัน
แต่ไม่จบแค่นี้ขวัญพาไปต่อที่เจ้าแม่ตะเคียนทองค่ะหรือสารพ่อทองก้อนแม่ก้อนคำ
อยู่ที่บ้านโนนหินพึ่งอำเภอประจันตคามปราจีนบุรีชาวบ้านมารวมตัวกันนะคะ
ทำความสะอาดบริเวณศาลเนื่องในวันปีใหม่ไทยนี่แหละค่ะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลมีการร่วมรดน้ำขอพรแม่ตะเคียนทอง
อายุเก่าแก่กว่าหนึ่งร้อยปีไหว้ขอโชคลาภและหาเลขเด็ดกัน
จุดทูปมงคลเสี่ยงทายกันนะคะได้เลขหนึ่งสามหก
และเสี่ยงซิมซีออกมาเป็น ห้าห้าค่ะ อะไร คิดว่า

เลขทะเบียนรถดูกันง่ายหน่อยนะเป็นเลขทะเบียนรถนายชวนหลีกภัยค่ะ
ประธานที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์นะทัวร์รถกระบะเดินทางหาเสียงทั่วภาคใต้เลยคุณผู้ชม
หาเสียงให้ผู้สมัครสอสอแบบแบ่งเขตเลือกตั้งนั่นเองค่ะ
ชวนหลีกภัยประธานที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์เดินทางมากับรถกระบะสองตอนสีขาวนะ
ทะเบียนคือ สี่ขอไข่กไก่ ห้าแปดสี่ห้า ห้าแปดสี่ห้า กรุงเทพค่ะ
ทำกลางเสียงฮือฮาจากชาวบ้านที่มารอต้อนรับหน้าเทศบาลตำบลท่ายางอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะ
หลังจากที่ท่านปราศัยเสร็จนายชวนก็ขึ้นรถกระบะคันนี้ออกรณรงค์หาเสียงต่อ
ช่วยนายอิสรพงศ์นะมากอำไพหรือว่าตาร์ทลูกชายโกหีดบ้านใหญ่เขตหนึ่งชุมพรไปหาเสียงกันทั่วเมืองเลย
ระหว่างการลงพื้นที่ชาวบ้านก็ไม่พลาดค่ะส่องอยู่ที่รถกระบะนี่แหละ
ทะเบียน สี่ ขอไข่กไก่ ห้าแปดสี่ห้า ในชวนใช้ตระเวนหาเสียงทั่วเมืองเลย
แล้วก็ใช้มือถือถ่ายภาพเก็บเอาไว้บางคนบอกว่าไม่แน่นะรถคันนี้
ป้ายทะเบียนนี้วันนี้แหละจะนำโชค

มันตรงใจมากเลยกับทะเบียนนี้
รอเล่นนะคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณนะฮะ
รัฐบาลไทยนะฮะเขาฟันเลยแหม่มันต้องเก้าหรือเปล่า

เขาก็สลับไปสลับมาแล้วแต่ชอบ
ถูกใจก็ไปต่อไม่ถูกใจก็ปล่อยผ่าน
เอาย้ำอีกทีหนึ่งเมื่อวานนี้มีคนถามพญาบึ้ง

พญาบึ้งที่คุณขวัญหรือคุณลี่อ่านไปเมื่อวานนี้ ค่ะ

ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการคำนวณเอาละกันครับ
รับปีใหม่ ไทย ชอบ เหลือเกิน พรนี้ชอบ มากเลย ครับรีบ รีบยกมือเลยนะ ก้ม หัวเลย เอา เป็นว่า ขอให้คุณผู้ชมถูกด้วยก็แล้วกันนะคะ